เห็นว่ามีเมียหลายคนแล้วไม่ใช่เหรอคะ
กล้อดนะคะ

ของน้าจุกดูดเล่นปลอดสาร
ของผมนี่เป็นขวดนมนะฮะทรงกลมปลอดสาร
จุกนมซิลิโคนแรกเกิดถึงสามเดือนสามชิ้น

และอันที่สองนะคะราคาอยู่ที่

ขวดนมทรงกลมพร้อมจุกนมขนาดเล็ก
แบบสองออนราคาต้องแพงกว่ายี่สิบเก้าบาท
ต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาทนะคะ

ต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาทนะคะ

สิบเก้า บาทกลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะ
ถ้าสามสิบเก้าคุณรอดค่ะ

เก้าค่ะ โว้แพงกว่าค่ะ

เจ๊ เป็นไงหลานผมน่ารักไหม อะไรฮะเฮ้ยพี่บอลพี่บอลพี่บอลดูดิโอ้โหหลานนคร

ข้างเดียว นี่หลานน้าพิการเหรอ เออ บ้าพิการที่ไหนเล่านี่เด็กอะไรมีตาซ้ายสองข้าง เออ ไปเที่ยวไหนกันมาคะ อ๋อโอ้โหสัตว์กระเด็นมานี่เลย เฮ้ยถ้าไปเที่ยวสวน อ๋อไปเที่ยวสวนสัตว์จ้ะ
สัตว์เป๊กมีปัญหามาทาย รู้ไหมว่างูอะไรไม่เคยร้องคาราโอเกะ ทำไมอะ ปัญหาอะไรเจ๊ งูเห่า มันเห่าอย่าง

ไม่เคยร้อง ใช่ ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก งูแมวเซา งูกระปะ งูสิง

โอ้ยากอะ ยัง
หอยอะไรไม่รู้จักตัวเอง

ผิดผิด อ๋อหอยนางรม

เก็บไว้ให้กูเฉลยบ้าง

สามพัน ว้าว

เออ เอาคนเราก็ต้องหาอะไรความรู้ประดับหัวใส่ตัวบ้าง

หา หาอะไรหาของเหรอ หา

เบิร์ดเนี่ยกำลังจะหาหมอที่รักษาสิวเก่ง
ไม่เอาอะไปหาหมอทำไมไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ดีกว่า

พิพิธภัณฑ์เนี่ยค่าผ่านเข้าไปแพงนะ ใช่ โอ้ย
นะเบิร์ดอย่าดูถูกนี่ระดับเบกกี้
ของแพงไม่ไปอยู่แล้วเราต้องไปที่ถูกที่สุด
อ้าว แล้วพิพิธภัณฑ์ที่ไหนราคาเข้าถูกที่สุด
อัตราค่าเข้าพิพิธภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่คนไทยสามที่นี้
ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ

นิทัศน์รัตนโกศิลป์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกตายยังอะทำไมมีหมาหอนตามกันด้วยอะ บ้าเหรอเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ผม เออเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ น้าค่อมขา บึ้มบ้ามบึ้มทุกจุด มีอะไรจ๊ะ
ขอเงินใช้สักห้าพันได้ไหมคะ พอค่ะ พอไหม กูเนี่ยพอให้มึงไหม